คุณนกต่อจะมาล่อรถของเราซะแล้ว

คือหนุ่มระยองเจอสาวในเฟซบุ๊กก็จีบกันไปจีบกันมา

ทีนี้สาวก็ขอหน่อยขอยืมรถกระบะหน่อยนะพี่
หนุ่มคนนี้ก็ใจดีฮะบอกเอาไปได้เลย
แต่หลังจากนั้นทั้งสาวทั้งรถหายเข้ากีบเมฆ
เอาแล้วทำไงถึงจะได้รถคืนละเนี่ย นั่นสิฮะ
มีโทรศัพท์ปริศนาเข้ามาบอกว่าถ้าอยากได้รถคืน

ถึงบางอ้อเลยเพราะคุณนกต่อมาล่อรถของเรา
คือเหมือนกับเอารถไปจำนองไว้อย่างนี้ นะฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นเรื่องราวของคุณยงยุทธ์คำดีนะฮะ
ปีไม่รู้ว่ามิ้นท์จริงหรือเปล่านะคุณนะ
จากนั้นก็คุยกันจีบกันมาประมาณสองเดือนจนกระทั่ง
วันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานี่แหละฮะนางสาวมิ้นได้ยืมรถกระบะของผม
อ้างว่าจะเอาไปทำธุระทีนี้คุณยงยุทธ์ก็ใจดีไง
ก็เอาให้นะครับหลังจากยืมไปหายไปทั้งคนทั้งรถนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักในพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ
เมื่อวานนี้มีชายปริศนาโทรศัพท์เข้ามาหา
บอกว่านางสาวมิ้นเอารถไปจำนำไว้ ห้าหมื่นห้าพัน บาท
ถ้าอยากได้รถคืนต้องจ่ายเลยยอดแปดหมื่นบาทมันรวมดอกเบี้ยด้วยนะคุณนะ
อะไรคุณมันแค่วันเดียวเหรอดอกเบี้ยก็เพิ่มมาอีก สองหมื่นห้าพัน แล้วนะครับ
แล้วก็ทีนี้ พยายามให้โอนก่อน โอนเงินก่อนถึงจะมอบรถคืน
ฝั่งนู้นเขาบอกนะฮะบอกต้องโอนเงินก่อนนะ
ไม่งั้นรถไม่ได้คืนนะครับแต่ทีนี้คุณยงยุทธ์ก็
ไม่รู้จะเชื่อยังไงคุณไม่รู้จะเชื่อยังไงไหวนะฮะไปแจ้งความไว้ที่สภ.ปลวกแดงฮะ
พอตำรวจเห็นรูปนางสาวมิ้นถึงกับอุทานออกมาว่า
โอ้คนนี้อีกแล้วเหรอ แสดงว่าไปก่อวีรกรรมไว้นะครับ
ตำรวจให้ข้อมูลว่าผู้หญิงชื่อมิ้นท์ก่อเหตุหลายครั้งแล้ว
บางรายได้รถคืนบางรายไม่ได้รถคืนนะครับ
อกจากนี้พี่ยงยุทธ์ยังได้นำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดให้ตำรวจด้วยนะฮะ

ภาพที่นางสาวมิ้นเข้ามายืมรถกระบะสีขาว
ในคลิปก็จะเห็นนางสาวมิ้นขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนอีกสองคน

พอขี่รถมาถึงเพื่อนคือคนที่ใส่เสื้อสีดำกับสีแดง

ส่วนนางสาวมิ้นนั่งรอที่รถจักรยานยนต์
หลังจากพี่ยงยุทธ์ยื่นกุญแจรถให้นางสาวมิ้นกับเพื่อนเนี่ย
ก็ขึ้นรถกระบะของพี่ยงยุทธ์ขับออกไป
โดยนางสาวมิ้นเป็นคนขับรถ
นี่ครับตอนที่เดินไปขึ้นรถกันนะมิ้นรออยู่บนรถนะ

หลังจากนั้นพอได้กุญแจมาแล้วก็ขึ้นรถกระบะของพี่ยงยุทธไป
พี่ยงยุทธ์บอกอีกนะฮะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ถือว่าน่าจะทำเป็นขบวนการนะคุณนะ
มันทำให้เกิดความเสียหายแล้วอันนี้มันคือลักทรัพย์ด้วยเลยนะ
และผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีโดยเร็ว
และฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์ไปถึงคนทั่วไปด้วย
อย่าไปหลงอย่าไปรักคนที่เจอกันในโลกโซเชียล
เจอกันปุ๊บปั๊บเขาจะมาขอยืมรถอย่าไปหลงเชื่อเขา
ไม่รู้ว่าเป็นขบวนการเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับ